ดูเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งหน่อยนะ

มีผู้ชายสองคนบุกมาที่บ้าน

เอาเป็นว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ที่เป็นคนที่เป็นพ่อเนี่ยเขาเข้าไปเนี่ย

คนที่มาเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงใส่เลยนะฮะ
ตายไปหนึ่งเจ็บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ คือทีแรกที่ยืนเจรจากันอยู่เนี่ย
จะเห็นว่าผู้ชายเสื้อดำนี่ถือปืนอยู่ก่อนแล้วนะ
เข้ามากับเสื้อเทาเนี่ยฮะ
สองคนนี้บุกเข้ามาในบ้านหลังนี้

เขาจะเอาปืนเหน็บไปที่เอว

ทีแรกเหมือนกับต่อล้อต่อเถียงอะไรกันอยู่
นะฮะ นี่ เหน็บกลับไปแล้วนะ อ่า
แล้วคนที่อยู่บนบ้านนี่เขาก็ถ่ายคลิปไว้ตลอด

แล้วผู้ชายที่ถอดเสื้อ

เหมือนกับมีเรื่องกับลูกชายของเขาหรือเปล่าลูกชาย
เขาจะยืนอยู่อีกมุมหนึ่งทางขวามือ

แต่ตอนที่เคลียร์ไปเคลียร์มาเนี่ยฮะ

ปึ้งชกเข้าไปก่อนเลย
คนเสื้อเทาเหมือนมีอะไรตกมือถือหรือเปล่าไม่รู้

แต่ที่ยิงนี่ไม่ได้ยิงคนที่ชกนะฮะ
จ่อยิงไปตั้งใจไปที่อีกคนนึง

แต่คนที่เป็นพ่อที่ไปชกเขาก่อนก็โดนไปด้วยนะครับ
กระสุนเนี่ยบาดเจ็บนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งหมดเนี่ยเสียงปืนเนี่ยหกนัด

คือเดี๋ยวให้ฟังคลิป
ช่วงที่ยิงเนี่ยนะแล้วปล่อยยาวเนี่ย
จะได้ยินเสียงคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย

แล้วถ่ายคลิปด้วยบอกรีบมาเลยยิงแล้วยิงแล้วนะ

จะเห็นเหตุการณ์หมดเพราะว่าคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
เขาแทบไม่ได้ตัดเลยนะฮะเขาแทบไม่ได้คัดกล้องเลย
ไม่น่าเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้ที่โอ้โหเหน็บปืนอยู่ที่เอวตลอดเนี่ย
เดี๋ยวความจริงเนี่ยถ้ามีคลิปอีกคลิปนึงเนี่ยจะเห็นคนที่ถูกยิง
ล้มฟุบอยู่แล้วจะมีเสียง
ที่เขาร้องเรียกตำรวจที่กำลังคุยด้วยสพชะอำเนี่ยหลังได้รับแจ้งเหตุ
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะท่านผู้ชมครับ นายวีระสุข
บันเทิงอายุสามสิบสองถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าหน้าอกลำตัวสามนัด
เสียชีวิตอยู่คาที่มีปืนที่ไม่ทราบขนาดตกอยู่ข้างศพ
กระบอกหนึ่งด้วย ส่วนพ่อของเขาบาดเจ็บชื่อเสรีคือคนที่
พยายามเข้าไปเจรจากลายเกลี่ยแล้วก็ไปชกผู้ชายเสื้อเทา
ก่อนนี่ฮะ ชื่อเสรีนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกยิงในกระสุนเข้ามือซ้าย

ถากไปที่หลังบาดเจ็บเหมือนกันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชะอำในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกนะครับ นี่ฮะแล้วก็มี จุดสี่ห้าอีกหกปลอกมีซองปืนอีกหนึ่งอันตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าชื่อนายสัญชัยงามจัดหรือว่านายหน่องอายุ
คนเสื้อดำที่ถือปืนแล้วก็ใช้ปืนยิง
อีกคนนึงคือนายสมภพไทยถนอมหรือว่าต๊อกอายุสี่สิบสี่ปี
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
ใช่ค่ะก็ลักษณะพื้นที่เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ
ที่พื้นเนี่ยยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยค่ะ
เราได้คุยกับลูกสาวของคนเจ็บซึ่งก็คือน้องสาวของคนตายเนี่ยนะคะ
เพราะเขาเจ็บกันทั้งพ่อทั้งลูกเนาะพ่อเจ็บลูกตาย
น้องสาวเล่าบอกว่าก็อย่างที่เห็นในคลิปเลย
ว่าพ่อเธอเนี่ยไม่ได้หาเรื่องก่อนนะ
ที่คลิปเห็นว่าเป็นเข้าไปต่อยชายเสื้อขาวเนี่ย
คือต้องดูไปถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วย
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนน่ะก็คือในต๊อกกับในหน่องใช่ไหม
บุกมาที่บ้านหาว่าพี่ชายเธอไปหาเรื่องชักปืนขู่ในวงเล่า
ก็เลยจะมาสั่งสอนแต่พ่อมาเห็นซะก่อนก็เลยออกมาเคลียร์
ด้วยความที่พ่อก็เมาอีกฝ่ายก็เมา
ก่อนที่พ่อจะเข้าไปต่อยหน้าเนี่ยนะนายต๊อกเนี่ยตบพ่อเธอก่อน
เขาบอกตบหน้าพ่อเธออย่างแรงเลย

ก็เลยทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ถูกในน่องกับนายต๊อกรุมทำร้าย
ตอนนั้นเธอเห็นท่าไม่ดีเพราะเห็นในหน่องชักปืนออกมาขึ้นลำกล้อง
ก็เลยเริ่มถ่ายคลิปแล้วเหตุการณ์ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ
เธอเล่าบอกว่าถ้าทั้งสองคนเนี่ยมีเรื่องกับพี่ชาย
ก็ควรจะเคลียร์กันแบบลูกผู้ชายไหม
หนึ่งไม่ใช่เอาอาวุธมาเคลียร์
สองไม่ใช่ลามปามไปถึงทำร้ายพ่อเธอด้วย
เพราะว่าพ่อเธอเนี่ยอุตส่าห์ออกมาห้ามออกมาเคลียร์
ส่วนเรื่องปืนที่บอกว่าพี่ชายเธอเอาปืนไปขู่ก่อนในวงเล่าเนี่ย
เอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไม่จริง

เพราะเธอยืนยันได้ว่าพี่ชายไม่เคยมีปืนมาก่อนค่ะ คนชื่อต๊อกตบหน้าพ่อ แล้วก็เกิดการเถียงกัน คนชื่อน้องฟักปืนออกมา ซึ่งตอนนั้นเรางงไหมว่ามาตบพ่อเราทำไมอะไรเงี้ย อ่าระหว่างที่ตบก็ยังด่าอยู่มึงมาตบหน้าพ่อกูทำไมพ่อกูไม่รู้เรื่องมึงมีปัญหาอะไรกับพี่ชายมึงไปทำพี่กูนู่น ตบหน้าพ่อกูไม่รู้เรื่อง หนูก็เข้าไปด่ามันยังจะต่อยหนูเลยพอยิงปั้งปั้งปั้งเสร็จพี่ชายล้มเขาก็วิ่งกันออกไป
ฝั่งกรณีบอกว่า ทางพี่ชายเมาแล้วก็เหมือนจะยึกยักปืนยังไงไม่รู้
ไม่แน่ใจว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าหรือยังไงหรือเปล่า

ใช่ค่ะเขามาพูดแบบนั้นแล้วเขาบอกว่าอยากได้ตัวมันเอาไปสั่งสอน
ซึ่งเรามองว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่เราทำจริงไหม
ใช่เราไม่รู้เราไม่อยู่ในเหตุการณ์คือเขาพูดมาแบบนี้
พี่ชายเป็นคนที่ไม่มีปืนแต่มันไปนั่งกินที่ไหนเราไม่รู้

ใช่ แต่เรื่องจริงปืนของมันไม่มีหรอก
ส่วนอีกคนนึงซึ่งเป็นคนที่อยู่ในวงเล่าแล้วก็เห็นเหตุการณ์นะคะ

หน่องมือยิงกับพวกตั้งวงกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านญาติของนายหน่อง
จนกระทั่งผู้ตายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมามาจากไหน
ถือปืนเข้ามากร่างแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าสองถึงสามนัดแล้วด่ากราดไปทั่ว
ในน่องกับในต๊อกก็เลยไม่พอใจแล้วก็ตามไปที่ที่บ้านเพื่อจะสั่งสอน อืม ยืนด่าแม่เขาสิ แล้วก็ไปยิง
อื้อไม่ได้ยิงซ่ายยิงคู่ไง
นี้เขาก็เลยพากันไปถามสิ ว่าไปยิงปืนทำไมไปด่าเขาทำไม เขาก็ว่างั้น ตอนนี้ตำรวจก็มีการขอสารออกหมายจับในต๊อกกับในหน่องนะคะสามข้อหาค่ะ ฆ่า ครับ

ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ
ก็ถ้าฟังจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มีเรื่องจากตรงอื่นมาก่อน
ก่อนที่หน่องกับต๊อกเนี่ยเขาจะตามมาที่นี่นะฮะ
คือช่วงที่ นายเสรีคนเจ็บที่เป็นพ่อของผู้ตายเข้าไป
ชกในต๊อกเนี่ยนะฮะในต๊อกเสื้อเทาเนี่ยนี่
ไอ้ที่ตกตกตกลงนี่ปืนนะแล้วมันมีเสียงดังขึ้นก่อนนัดหนึ่ง
น่าจะเป็นปืนที่ตกก่อนที่นายนองเนี่ยจะเอาปืนของตัวเองออกมาจากเอว
ค่ะ แล้วก็ยิงอีกทีนึง
ซึ่งก็พุ่งเป้ายิงไปที่นายวีระที่ว่าเขาไปอะไรนะไปมีโร่งมีเรื่องอะไรมากันมาก่อนอะ
ใช่ที่บอกว่าเอาปืนไปขู่ด่ากราดยิงขึ้นฟ้าที่วงเล่าก่อนน่าจะกลับมาถึงบ้าน
อ่าส่วนญาติญาติบอกว่า นายวีระผู้ตายเขาจะมีปงมีปืนหรือเปล่าเนี่ย
เขาก็ไม่รู้กันเหมือนกัน แต่จากในพื้นที่เนี่ยเหมือนกับมีปืนตกอยู่ข้างศพเขาด้วย
ท่านผู้ชมครับ ในสุขงามจัดนี่เป็นพ่อของในน่องนะฮะ
หน่องคนที่เสื้อสีดำคนที่ใช้ปืนยิงนะครับนายสัญชัยงามจัดนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงคือนายสมภพไทยถนอมหรือว่านายต๊อกเราไปคุยกับพ่อของนายหน่อง
นี่วันนี้นั่งเครียดอยู่ที่บ้านเลยนี่พ่อนะฮะแม่ด้วย ค่ะ
ทั้งพ่อกับแม่นี่โอ้โหคุณสุชาดาบอกเครียดเลย ทั้งสองคนบอกก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนกันนะ
ที่ลูกชายไปก่อเหตุยิงพ่อกับลูกเพื่อนบ้านจนเขาเจ็บเขาตายกัน
พ่อของน่องบอกว่าน่องกับต๊อกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันนานเจอกันที
เย็นเมื่อวานนี้ก็คงจะไปเจอกันแล้วไปกินเหล้ากันนะ
ได้ข่าวว่าไปกินเหล้ากันหน้าบ้านญาติซึ่งเขาจัดเตรียมงานบวชให้กับหลานชาย
คือหลานชายในที่นี้ก็คือลูกชายของหน่องที่จะบวชเดือนนี้เขากำลังเตรียมงานกันอยู่
ยืนยันว่าลูกชายของพ่อไม่ใช่คนกลาง ไม่เคยหาเรื่องใครก่อน
หลังเกิดเหตุพ่อบอกว่าน่องลูกชายหลบหนีไปพ่อเองก็ติดต่อไม่ได้
แต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาต้องกลับมามอบตัวอย่างแน่นอน
ส่วนแม่ของต๊อกนะฮะคุณสุชาดาไปคุยกับแม่ของต๊อกนะครับ
แม่บอกว่ารู้ข่าวลูกชายก็ตกใจมากยืนยันว่าลูกชายเนี่ย
ไม่เคยมีเรื่องกับพ่อลูกคู่นี้คือพ่อลูกคนเจ็บคนตาย
วันเกิดเหตุลูกชายก็กลับมาเยี่ยมบ้าน แล้วก็นัดเพื่อนก็คือน่องไปกินหมูกระทะ
แล้วก็ไปกินเหล้ากัน ส่วนช่วงที่นายวีระผู้ตายเนี่ยชื่อเล่นชื่อบอล
มาขู่มายิงปืนขึ้นฟ้าชาวบ้านได้ยินเสียงปืนหลายคน
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครเอกใจอะไรจนกระทั่งมารู้ข่าวอีกทีก็คือ
เอ้าคือลูกกับเพื่อนเนี่ยก็คือน่องเนี่ยตามไปที่บ้านเขา
แล้วก็มีการยิงเขาเจ็บยิงเขาตายตอนนี้แม่บอกว่า
ไม่รู้ลูกชายแม่เนี่ยหนีหายไปไหนเหมือนกัน
อยากให้ต๊อกออกมามอบตัวแม่เชื่อว่าลูกชายแม่เนี่ย
ไม่ได้ไปทำร้ายเขาก่อนอย่างแน่นอนเพราะไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
ที่เหลือเรื่องของมูลเหตุต่างการสืบสวนสอบสวนคดีก็